วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นวันพระ
เพราะฉะนั้นจะเริ่มต้นพาคุณผู้ชมเข้าวัด
ไปดูสถาปัตยกรรมไปดูจิตรกรรมกันหน่อยดีกว่า
ว่าเดี๋ยวนี้เขามีความล้ำสมัยทันกับยุคโควิดนี้ยังไงค่ะ
ไปที่วัดป่าเรไรตำบลบ้านสวนจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ไปดูฝาผนังสาราการประเรียนค่ะ
มีภาพวาดเกี่ยวกับเรื่องราวของพุทธศาสนาเยอะแยะ
ดูผ่านก็ไม่แปลกอะไรก็เป็นเรื่องบาปบุญคุณโทษต่าง

นี่เอาภาพนี้เลยดูเลยค่ะ
ภาพนี้เป็นภาพยมมือทูตยมบาลสวมใส่หน้ากากอนามัย
คืออยู่ในนรกยังสวมหน้ากากอนามัยเลย
จริงไม่แค่นั้นนะยังมีเจลล้างมืออยู่ในภาพด้วย
มีขวดเจลล้างมือก็มี
คุณคิดดูโอ้โหมันทันสมัยขนาดนี้
เรื่องนี้เราก็เลยไปถามพระครูสมุสิงหาซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าเรไร
ท่านบอกว่าท่านให้ช่างมาวาดภาพเกี่ยวกับศีลห้าลงบนผนัง
เพื่อให้ญาติโยมที่เข้ามาทำบุญเนี่ยได้รู้ซึ้งถึงเรื่องของการรักษาศีลห้า
ถ้าใครทำผิดศีลก็ต้องตกนรกตามผลกรรมที่ทำเอาไว้
ผิดศีลข้อหนึ่งเป็นยังไงข้อสองข้อสามเป็นยังไงนะคะ
ส่วนภาพศิลป์ห้าที่เป็นยมทูตยมบาลสวมใส่หน้ากากอนามัยและมีเจลล้างมือ

สะท้อนให้เห็นว่าญาติโยมที่ตายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเถอะ
ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยจริงก็เป็นการผสมผสานความเชื่อ
ผูกกันระหว่างสถานการณ์ปัจจุบันกับความเชื่อที่เกิดขึ้น
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งไอเดียดี
เป็นการรณรงค์ให้ชาวบ้านที่เข้ามาในวัดเนี่ยพร้อมใจกันดูแลรักษาความสะอาดความปลอดภัย
ล้างมือใส่หน้ากากอยู่ห่างกันป้องกันจากโควิดนะคะ
เรื่องของความสะอาดนี่มันสำคัญจริงนะ
ไปดูนะที่วัดป่าเรไรจังหวัดสุโขทัยจ้ะ